ถามความรู้สึกแรกก่อนเลยก่อนจะชิม วิวเป็นยังไงบ้างคะพี่แหนม วิวที่นี่สวยไหมคะ ทางนี้ค่ะ เห็นแล้ว

ด้วยครับผม เอ๊ะเอ่อ เห็นเห็นน้องแป้ง

แล้วก็ผมว่าบรรยากาศตรงนี้แบบว่า ดีใกล้กลางใจเมืองด้วย

นั่งก่อน อะเดี๋ยว

อะวันนี้เดี๋ยวให้เชฟพูดสักเล็กน้อยดีกว่า
ค่ะว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างหนูขออนุญาต เราจะเริ่มเสิร์ฟจากอะไรก่อนคะเชฟ เดี๋ยวจะจะมีเป็นขอแรกนะครับ
อายมากครับเพราะมันซ่อนอยู่ เดี๋ยวเช็ด
นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มีทั้งหมดกี่กี่จาน
อายมากครับเพราะมันซ่อนอยู่
แป้ง ห้าจาน บวกกับอีกหนึ่งช็อตเล็กๆครับ

นี้มีทั้งหมด ห้า จาน ใช่ไหมคะโอเค แล้วเครื่องดื่มล่ะ ห้าจาน ครับห้าจาน

มีไวน์ในเซตด้วยถูกไหมคะ มีไวน์แล้วก็มีตัว
ค็อกเทลของคุณโทมี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกมาจากครัวเลยนะคะ นี่ผมคิดถูกมากเลย

รถมาครับผมเพราะว่าเพราะว่ามีแอลกอฮอล์ด้วย เดี๋ยวกะนั่งมีแท็กซี่กลับบ้าน หอมเลยหอมเลย พี่กดไมค์ลงนิดนึง แบบไม่ใช่

ผมไม่ตกใจเอ้าโอเคใช่ไหม จริงๆแล้วทางทีมงานเขาติดต่อมาก่อนครับหรือว่า
พร้อมๆกันนะครับแต่ต่าง ตัดสินใจเลยไหมคะ ใช่ครับ ใช่ ให้ตกลงก่อน ก็คุยคุยกันค่ะ คอนเซ็ปต์มันดูค่อนข้างจะแบบว่า
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผมเห็นมี

Grand opening เปิดตัวอย่างเป็นทางการ

สัมภาษณ์

ถ่ายรูปด้วยไม่เคยเจอ

กินด้วยกันก็จะดีมากครับ งงๆค่ะ
รู้สึกเหมือนเป็นตู้ปลานิดหน่อย เออก็จริงๆคือก็คือรู้คอนเซ็ปต์

ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็แปลกๆดี อยากให้ เซียโล ก็
จะไปเอ่อเที่ยวเล่นนิดนึง

หวานหวานกันมาก
โอเค

จะลองทำดูไหมคะ
ไม่ครับ

ค่ะ

เออคิดคิดไปบ้างครับ

ต้องมีสองชิ้นไหมคะพี่แหนม

ไม่ได้อะ สองชิ้นอะ
ส้อมแล้วกันช้อนส้อมครับ พี่แหนมบอกว่าตัวเองไม่ค่อยเป็นคนโรแมนติกแค่

แม่กับผมอยากตกไหม
ถือตั้งใจเลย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

เพื่อนสนิท วันวันที่ถ่าย
ก็

มาได้

ก็รู้กันอยู่
แล้วเนาะ ใช่ไหม อย่าได้ยินจากปาก เรียกว่าอะไร
เรียกอะไร ไม่รู้ ก็เรียกแบบ
เครียดนะครับผมก็ไม่ได้มีลีลาอะไรมาก

ยกว่าแฟนเลยได้เลย เสียงว่าได้

คืออะไร ถ้าเกิดว่าแบบว่า
ก็คบกั
แหละ
เหมือนแบบว่าเพิ่งเข้าวงการเลย
ปกติไม่เวลาถามเรื่องความรัก ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ไม่มีคือเยอะ มี
มากแล้วจริงๆ
ไม่ได้เตรียม

ว่าต้องมากินข้าว
คุยกันคบกันมันเป็นไงคะดูแบบเข้ากันได้ไปด้วยกันได้
ก็กำลัง อนาคตไม่อยากคิดอะไรมากว่า enjoy ทุกๆวันดีกว่าไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแบบ อะไรมาก
บ่อย
ครับ ไม่ได้ไปรับ

เจอกันเลย ดีมาก
ครับ
ก็ดูต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ที่แบบว่าสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ให้ใครต่อ เขินอะ

ไม่ต้องถามเขา
ก็ดีก็
ก็ ก็คุยกันรู้เรื่อง
ถ้าถามถึงเรื่องแบบมองไปไกลอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมองไปถึง
ก็ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะ

วันนี้ก็แบบก็ตอบให้ตอบได้

หมูหลอก

หลายอยู่มีคนหลายอยู่มีคนหลายคนอยู่มีคนด้วยคนด้วย
วันไหนมันไม่ดีผมก็บอก

อุ๊ยมันก็แมนๆอยู่แล้วค่ะ
แม่กับผม ใช่ครับ
ก็
ถือตั้งใจเลย เฟรมแล้วมันไม่ได้

มันไม่น่าจะต้อง
เออ อะไรแล้วแก่แล้ว
อ๋อต้องเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่เงียบๆไว้
อะไรนะ

อย่างพี่แป้งเอง

เรียกว่าชัดเจนขึ้นหรือยังคะ

โอ๊ยเขินอะตอบไม่ถูก เรื่อง
นิทเพื่อนสนิท มันมันถ่าย
ก็ ก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
แต่ว่ามันก็หมายถึง

อย่างอย่างพี่แป้งตอบตกลง say yes เป็นแฟนไหมคะ ก็รู้กันอยู่แล้ว
เนาะ ใช่ไหม อยากได้ยินจากปาก เรียกว่าอะไร
ที่ถามเรื่องว่าอะไรนะคะ นี่อะไร
ไม่รู้ ก็เรียกแบบเรียกอะครับ

อย่างที่บอกก็อะไรอย่างนั้น อะไรนะ
ถ้าจะเรียกว่าแฟนเลยได้เลย

นี่คืออะไร ถ้าเกิดว่าแบบว่าแฟน
ก็คบกันแหละ
เหมือนแบบว่าเพิ่งเข้าวงการเลย
ปกติไม่เวลาถามเรื่องความรัก
ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ไม่มีคือเยอะ
มากแล้วจริงๆ
แม่กับผู้วิทยาลัย

ว่าต้องมากินข้าว
อนาคตไม่อยากคิดเลย
มากว่า enjoy ทุกๆวันดีกว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรแบบ บอกเลย
บ่อยอยู่นะครับ
ครับ เอ่อไม่ได้ไปรับ

ดีมากครับ
ก็ดูต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ แบบว่าหัวใจเรา
เขินอะ

ไม่ต้องถามเขาถามเขาดี
ก็ดีก็ก็
ก็คุยกันรู้เรื่อง ถ้าถามถึง
มองไปในอนาคต มองไปถึง

หมูหลอก

ให้
หลายอยู่มีคนหลายอยู่
พูดด้วยพูดด้วย
วันไหนมันไม่ดีอยู่ก็บอก

เมื่อวานเมื่อก่อนไปร้องที่สวนลุมมาก็

ขอให้ผมร้องเพลงดี
ไม่ต้องไปหลังสิ

แคทแคทพร้อม
หรือว่าต้องดูแล
เออตอบ
ก็โตๆกันแล้ว

ไม่แล้วมั้ง

ไหวแล้วตอนนี้
ด้านนี้ซ้าย
เรียบร้อยนะคะพี่ๆ

ครับ